กลับมาให้กลายเวลาเมื่อกี้
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
รวมไปถึงภัยที่เกิดจากความร้อนนั้นจะ
เข้ามาใกล้เมืองของเรามากยิ่งขึ้นทุกขณะนะครับ
เฉพาะในปีนี้ถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว
เพราะว่ามีการประเมินว่าทั้งสองภัยนี้นั้นจะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมา
โดยเหตุผลที่ตอนนี้สถานการณ์อุณหภูมิความร้อนของ

ตอนนี้เองเราอยู่ในห่วงของการผลัดเปลี่ยนฤดู
จากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน
เพราะว่าตอนนี้ครับถ้าหากเราพิจารณาจากระบบสุริยะจักรวาลของเรา
ก็จะพบว่าเป็นห่วงเรียกเวลาที่โลกของเรานั้น
กำลังจะหันเอาบริเวณเส้นศูนย์สูตร
รวมไปถึงพื้นที่ประเทศไทยเข้าสู่ดวงอาทิตย์นั่นเอง
นั่นก็หมายความว่าในห่วงเรียกเวลานี้ สาม เดือนเต็ม
ตั้งแต่ครึ่งหลังของเดือนกุมภาพันธ์ไป
จนถึงต้นเดือนพฤษภาคมจะเป็นห่วงระยะเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้น
สามารถที่จะส่องลำแสงมายังบริเวณดังกล่าว

โดยเฉพาะเดือนเมษายนครับถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง

ของเราจะหันเอาพื้นที่เมืองของเรา
เข้าสู่แนวตั้งฉากของลำแสงดวงอาทิตย์
ทำมุม เก้าสิบ องศาพอดิบพอดีนะครับ
โดยเฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน

จะมาตั้งฉากกับพื้นที่กรุงเทพมหานคร

จึงเป็นห่วงเวลาที่โลกของเรา
จะทำให้เมืองไทยนั้นมีอุณหภูมิสูงที่สุดในรอบปีครับ
โดยในปีนี้เองจากการคาดการณ์ฤดูร้อน
จะเริ่มขึ้นช่วงหลังของเดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติ

แตะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
แม้ว่าประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนอากาศแห้งแรง
แต่ในบางครั้งก็จะมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ก็จะมาปะทะกับมวลอากาศร้อนที่ปกลุ่มอยู่บริเวณดังกล่าว
อาจจะทำให้เกิดพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรง
รวมไปถึงอาจจะทำให้เกิดลูกเห็บเกิดขึ้นได้

เราเรียกรวมกันว่าพายุฤดูร้อนนะครับ
ตอนนี้ก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูง

แพลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยก่อนหน้านี้
ตอนนี้ก็ค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

ก็จะค่อยเพิ่มสูงขึ้นตามลำดับ
แน่นอนครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา

ดังนั้นประชาชนโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
ใครที่จะต้องสัญจรใช้รถใช้ถนน

ความระมัดระวังเปิดไฟตัดหมอกขณะขับขี่ด้วย
มาดูกันที่สถานการณ์ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

แต่เรื่องของคลื่นนั้นก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้
โดยพบว่าตั้งแต่บริเวณจังหวัดสุราธานี
เรื่อยลงมาจนถึงบริเวณจังหวัดนราธิวาสตามแนวชายฝั่ง
ยังพบว่าคลื่นนั้นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
ดังนั้นในระยะนี้ใครที่จะเดินเรือ

ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ